แม่กำลังล้อมวงกันกินปิ้งย่างอยู่ดีฮะในร้านแห่งหนึ่ง
แล้วปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชมระทึกจริง
ถามกันหน่อยถ้าเป็นคุณผู้ชมเจอเหตุการณ์คุณวิ่งหนีไหม

โอ้โห ขออภัยกันก่อนไม่ใช่ที่ร้านอาหารแต่เป็นที่บ้านคุณเดี๋ยวนี้
หลายบ้านชอบกินหมูกระทะเอาเตามาตั้งแบบนี้

ครับอันนี้เป็นกระทะไฟฟ้าคุณ
เดี๋ยวจะเห็นนะไฟมันแลบออกมาก่อนเลยแพลบออกมาเลย
ผู้หญิงคนที่เราชี้ลูกศรให้เนี่ยโอ้โห

หลังจากนั้นเป็นความโกลหนของคนทั้งบ้านแหละคุณ
คนที่ดูทีวีเด็กน้อยที่ดูทีวีวิ่งกันตะเลิศเปิดเปลืองแบบนี้หมดนะครับ
เนื้อย่างแต่คนเกือบสุกคุณ
เจ๊เหมียวขี้พายุทะลุฟ้าอันนี้เป็นแฮชแท็กของเขานะฮะ
คุณผู้ชมฮะในคลิปอย่างที่บอกว่าครอบครัวนี้ล้อมวงกินปิ้งย่าง
ทะไฟฟ้าแบบสองระบบฮะทั้งต้มทั้งปิ้งก็เพลินกันอยู่
กะจะปิ้งจะย่างเดี๋ยวเด็กมากินนะลูกนะ

เด็กก็ล้อมวงบ้างเด็กบางคนก็นั่งดูทีวีกันอยู่บ้าง

แล้วมันมีไฟแลบแปลบออกมาจากกระทะไฟฟ้าคุณ
คนที่ล้อมวงก็หนีเด็กที่นั่งดูอยู่ก็หนี
แม้แต่น้องแมวก็ยังวิ่งหนีปรู๊ดขึ้นไปชั้นสองเลยคุณนะ
บอกว่าโอ้โหมีวิทยายุทธ์กันทั้งบ้านเลย
เฉพาะน้องแมวมีวิชาตัวเบาพุ่งพลวดหนีก่อนใคร

แต่ทีนี้บางคนก็ให้คำแนะนำบอกพอเกิดเหตุแบบนี้
ต้องรีบดึงปลั๊กออกก่อนนะนี่มีใครดึงปลั๊กอยู่บ้างป่ะเนี่ย

บางคนบอกว่าดูแล้วเตาไม่น่าจะมีปัญหา
น่าจะมีปัญหาเรื่องของปลั๊กพ่วงหรือเปล่า
หรือว่าคั่วของสายอะไรหรือเปล่า
ลองไปตรวจสอบดูให้ดีนะครับ
ดังนั้นจะต้องเช็คอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ดี
ก่อนนำมาใช้งานเอาเป็นอุทาหรณ์ให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
ขออภัยจริงตอนแรกที่บอกเป็นร้านเป็นบ้านนะฮะ